พี่ฟ้าไม่โอเค

เยอะ
ไม่ต้องให้ส่องใหญ่อยู่

กล่องใหญ่ พี่ว่าเพื่อความรวดเร็วอะไปเอา

แป๊บเดียวเองนะของ

ครับ

ดูตรงนี้
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ตรงนี้น่าจะใช่
พี่ขอถาม
สถานีหวังพัน
สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
นุ่มๆเนาะ พองๆให้เขายัด
นู่นกับคอมคอม วันนี้ก็จะใช้
ได้
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
มิก
เอามีสีขาวปะ
เริ่มนะ
เอาแบบนั้นก็ได้ไม่เอาไม่เอาแบบข้างบน
เออเออเอาเอาเอา
ใส่ไปเลยนะ
หืม ใส่เป็นแล้วนะยังว่า
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
เปิดกระเป๋าหาของอะยังมุมเยอะได้ไหม บังเร็ว
แล้วมาเรียงดูรายละเอียด
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
เลยลงแป้ง
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
จับนะ
จับนะจับนะ เอาไป
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สวัสดีครับ
ได้
ก็ ตรงนั้นก็เกินร้อยที่ว่ารู้สึกว่าเสียใจมากๆนะครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ครับ เอ่อผมว่าใน
มาเรียนอย่างไรบ้างครับ ก็หลังจากนี้ว่าเราก็ได้คุยกับทางผู้นำชุมชนนะ
จัดการในเรื่องขยะหรือดูแลทรัพยากรทางทะเลให้เข้มข้นและ
ก็ต้องทำให้เป็นโมเดลในเรื่องของการจัดการเรื่องขยะให้ได้นะครับ